แข่งเรือแข่งพายเขาว่ายังพอแข่งกันได้
แต่ถ้าครั้นว่าจะแข่งบุญวาสนาเห็นทีคงจะไม่มีใครแซงหน้า
พี่นางสิริพรอำไพพงศ์สาวคนนี้แล้วล่ะค่ะ
ที่ที่ฉันว่าไปเนี่ยคือจะบอกว่าคนอะไรจะโชคดีปานนั้นคุณ โชคดีด้วยเรื่องของ
ฟาดไปหน่อเลยอะถูกหวยสองร้อยงวดคุณ

จะให้พี่นางเป็นเจ้าแม่เซียนหวยพักก่อน

แต่อาจว่าจะมาจากอานิสงฆ์ของการหมั่นทำบุญนะคะ

แล้วก็เชื่อว่ามาจากความศรัทธา
ในพญานาคาราชปู่ศรีสุโธนั่นเองค่ะ
จริงไม่จริงไปถามพี่นางสิริพรเลยค่ะ

มันเป็นดวงเป็นบุญมากกว่า
บางครั้งถูกสองตัวเนี่ยสิบใบ

แต่งวดที่ผ่านมาพี่นางถูกเต็ม

จะหาว่าโอ้ไปเชื่อสิริพร

ถ้าคุณมีบุญคุณทำบุญมาดีแล้ว
เราทำความดีมามากแล้วเนี่ย

แต่พี่นางมันเป็นดวงพี่นางไม่อยากไม่อยากให้มายึดติด อยากให้ดูที่บุญที่เราทำคุณงามความดีมากกว่าตื่นเช้ามาเราใส่บาตรทำบุญ เราอาจจะไม่ได้ทางนี้อาจจะทางการงานการเงิน
ขภาพแข็งแรงหรือหน้าที่การงานอย่างอื่นที่เขาประทานให้เราอย่างนี้มากกว่าทุกคนมีสิทธิ์ขอมีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์มีโชค แต่ขอได้ทุกคนแต่เป็นบางโอกาสที่จะสมหวัง ในบุญนั้นๆพี่นางคิดอย่างนี้มากกว่า